เชื่อคำนี้ไหมอำนาจเก่าที่สร้างระบบไว้จะกลับมาร่วมงานกัน
อำนาจเก่าที่ อ๋อเหรอ
วันนี้เป็นการเป็นการส่งสัญญาณ

แล้วก็ทำนายทิศทางการเมืองไทย
แล้วก็ใช้ประโยคนี้เลยอำนาจเก่าที่สร้างผลงานไว้เนี่ย
จะกลับมาร่วมบริหารประเทศอีกครั้งหนึ่งครับ
โดยอาจารย์วารินครับมูลนิธิขวงพระเจ้าล้านนา
ก็บอกว่างานบุญกระถิ่นทานครั้งนี้
ทำขึ้นเพื่อสร้างกุศลให้บ้านเมืองอยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ต่อจากนี้ไปจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาทั้งภัยธรรมชาติหรือสงครามแต่ไม่ถึงขนาดสงครามโลกนะเป็นสงครามของนานาประเทศที่ร่วมกันก่อจน ทำให้เกิดความเสียหายต่อมนุษยชาติจำนวนมาก แต่ประเทศไทยเราเนี่ยมีพุทธศาสนา อืม
ทำให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด
ส่วนในเรื่องบ้านเมืองโหนวารินระบุว่า
ผู้ที่ทำหน้าที่มาก่อนจะกลับมา
ผู้คนจะได้เห็นถึงสัจธรรมว่าของจริงคืออะไร

มันเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ
จะขอกล่าวว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงปรับปรับเปลี่ยน
ในการดำเนินในงานของชาติบ้านเมือง
ผู้ที่มีหน้าที่จะเป็นผู้ที่เข้ามาทำหน้าที่
โดยชอบธรรม โดยที่ทุกคนยอมรับได้
คนที่สร้างกรรมสร้างเวรให้กับชาติบ้านเมือง
คนที่มีจิตไม่บริสุทธิ์
คนที่ทำร้ายบ้านเมือง
คนที่กอบกวยผลประโยชน์ของส่วนรวมในบ้านเมือง
พวกเรานั้น ล้วนแล้วแต่ล้มหายตายจาก เชื่อหรือไม่เชื่อสุดแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะแต่อาจารย์วรินทร์ยังบอกอีกว่าความวุ่นวายในบ้านเมืองเราไม่มีแล้ว เออ เออโอ้โล่งอกได้อย่างนี้โล่งอกอาจารย์วารินบอกมัน จริงเหรอ อ๋อถ้าอย่างนี้พอใจแล้ว
พัฒนาการ ปรับปรุงสิ่งต่างๆที่ไม่ดีในอดีตเนี่ยก็ถูกแก้ไขให้เหมาะสมแต่ท่านย้ำเตือนว่าทุกคนต้องดูข่าวอย่างมีสติ เออใช่กลุ่ม ไหนที่ออกมาเคลื่อนไหวด้วยวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีเนี่ยสุดท้ายแล้วกรรมไม่ได้หายไปไหน อืมดูไทยรัฐเนี่ย ฮะ
แต่จะย้อนกลับมาหาคนที่คิดไม่ดีนี่คืออาจารย์วารินครับ